ยิ่งใหญ่ไม่หมดแค่นั้นค่ะคุณชนะคุณใบตอ

เป็นงานใหญ่งานประเพณีประจำของจังหวัดนี้เลยคุณผู้ชม
ปักหมุดพร้อมกันที่จังหวัดเลย

ไม่ใช่ไม่ได้เลยไปไหนอยู่ที่จังหวัดเลย

ที่ด่านซ้ายค่ะไปงานบุญหลวงกับประเพณีแห่ผีตาโขนนะคะ
งานนี้ยิ่งใหญ่ประทับใจนักท่องเที่ยวแล้วก็คนในพื้นที่มากนะคะ
ซึ่งงานนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
ก็ได้ตามไปดูบรรยากาศเก็บภาพสนุกมาให้เราชมกันด้วย
เพราะฉะนั้นไปชมบรรยากาศความสนุกสนานพร้อม
สนุกสนานแบบนี้เกิดขึ้นปีละครั้งเท่านั้นในงานประเพณีบุญหลวง
และการละเล่นผีตาโขนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ
นักท่องเที่ยวจำนวนมากทั้งชาวไทยและต่างชาติ
ต่างมาร่วมงานกันคับข้างบรรยากาศคึก

ปีนี้ผลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบ
รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานครับ
ก่อนร่วมชมการแสดงที่มาของการละเล่นผีตาโขน
ก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานเช่นเดียวกัน
จากนั้นขบวนแห่ผีตาโขนก็เริ่มขึ้น

ตามด้วยเหล่าผีตาโขนหลายร้อยตัว
ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เคลื่อนออกจากหน้าที่ว่าการอำเภอด่านซ้าย
ไปตามถนนแก้วอาสาจนถึงวัดพลชัย

ประชาชนมารอชมตลอดสองข้างทางแน่นขนาด
บรรยากาศสนุกสนานคึกคักมากๆเลยครับ
ต้องบอกว่านี่เป็นข้อดีเหมือนกันนะครับที่ได้ใส่หน้ากากผีตะโขนเพราะว่าไม่มีใครรู้จักเราครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะเต้นอยากจะสนุกสนานก็ได้เต็มที่นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับ
นี่ก็คือเสน่ห์ของการเล่นผีตาโขนที่สร้างสีสันน่ารักน่ารักไปกับจังหวะดนตรีที่คึกคักครับ
คนที่ใส่ชุดผีตาโขนก็เป็นชาวด่านซ้ายทั้งหมดที่มาร่วมสืบสานประเพณีที่ดีงาม
หน้ากากก็ต้องทำเองชุดเย็บเองจากเศษผ้าเหลือใช้
ถึงวันงานก็จะรวมกลุ่มมาวาดลวดลายแบบนี้
ชมนั่นเองครับ ก็ก่อนจะมานี่ก็ออกแบบ ลายออกแบบ
ครับ ทำหน้าเอง ก็ทำเองครับอยู่บ้าน
ดีใจครับอยากให้ทุกคนมาเห็นประเพณีผีตะโขนด่านซ้าย
นอกจากนี้ยังมีขบวนแห่หน้ากากนานาชาติจากเจ็ดประเทศ
มาร่วมสร้างสีสันแปลกใหม่ให้กับชาวไทยได้ตื่นตาตื่นใจกันด้วยครับ
ก็คือกัมพูชา ลาว อินเดีย อินโดนีเซีย
เกาหลีใต้ฟิลิปปินส์มาเลเซีย แล้วก็หน้ากากผีจะโขนของไทยนั่นเอง
การละเล่นผีตาโขนถือเป็นเอกลักษณ์ในงานบุญหลวง
เป็นการรวมเอางานบุญภเวทซึ่งเป็นบุญเดือนสี่
ที่จะมีการเทศมหาชาติพระเวชสันดรชาดก
แล้วก็งานบุญบ้างไฟบุญเดือนหกเข้าไว้เป็นงานเดียวกันครับ
ในงานนี้จึงมีผีตาโขนทั้งน้อยใหญ่หลายร้อยตัว
ออกมาวาดลวดลายสร้างสีสันในขบวนแห่ทั่วเมืองด่านซ้าย
ตามความเชื่อว่าบรรดาผีตาโขนเหล่านี้
อาลัยพระเวชสันดรจึงพากันออกมาส่งพระเวชสันดร
เข้าเมืองนั่นเอง ซึ่งชาวด่านซ้ายทุกคน
ก็ได้ช่วยกันอนุรักษ์ไว้ และก็ยังคงเสน่ห์ที่น่ามาเยือนทุกปีครับ